ไปติดตามความคืบหน้าหลังจากเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นที่กลางเมืองพัทยานะครับ
เมื่อชายชาวต่างชาติคนหนึ่งที่พิการแขนข้างซ้ายต้องใส่แขนเทียม
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามคนนะครับ

นี่เป็นสภาพความเสียหายของรถจักรยานยนต์รวมสิบห้าคัน
หลังชายชาวอังกฤษอายุ สี่สิบสอง ปีพิการแขนซ้าย
กลางถนนเลียบชายหาดปากซอย สิบสามทับสาม เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้สองสามีภรรยาชาวอิสราเอลเคราะห์ร้าย
ส่วนภรรยานอนบาดเจ็บเลือดอาบทั่วใบหน้าสร้างความตกตะลึงให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
กลางเมืองพัทยาอย่างมากนอกจากนี้ยังมีชายชาวไทยอีกหนึ่งคน
ได้รับบาดเจ็บที่แขนและขาไม่สามารถขยับตัวได้
เช่นเดียวกับรถจักรยานยนต์รวมสิบห้าคันและรถสองแถวอีกหนึ่งคัน
ถูกชนบริเวณท้ายรถพังเสียหายเช่นกัน ตำรวจสภ.เมืองพัทยาควบคุมตัวชายชาวอังกฤษไปสอบสวน
โดยอยู่ในช่องทางเลนกลางก่อนจะมีรถจักรยานยนต์ขี่มาเบียดรถของเขาทางฝั่งขวา
ชนเข้ากับท้ายรถสองแถวที่กำลังวิ่งชะลออยู่ในเลนซ้าย
จากนั้นตัวรถพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หลายสิบคัน
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาในเลนซ้ายก็ถูกชนลากไปด้วย
ก่อนที่รถจะพุ่งไปชนสามีภรรยาชาวอิสราเอลที่ยืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์
ริมทางฝั่งซ้ายจนเกิดเหตุดังกล่าว
ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุหลายคนที่อยู่ในวันเกิดเหตุ
บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่คุ้นหน้าชายชาวอังกฤษคนนี้มาก่อน
ว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวในระแวกนี้
โดยหนึ่งในผู้เสียหายที่รถจักรยานยนต์ถูกรถฟอร์จูเนอร์ชนเล่าว่า
หลังไปเจรจากับชายชาวอังกฤษคนขับรถก็รู้สึกเห็นใจ
แม้ว่าเขาจะพิการแขนซ้ายแต่ก็ยังรับผิดชอบ
และยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด

พี่ว่ามันต้องเขาต้องมีเหตุจำเป็นในการเอารถออกมา

เขาบอกว่ามันมีรถตัดหน้าเขาเป็นรถนักท่องเที่ยวค่ะ

เหมือนว่ารถคันนั้นอะ ขับมาแล้วเหมือนว่าจะแบบว่าจะจอดกระชั้นชิดมาปาดหน้าเขา

แล้วก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็สิ่งของเสียหาย
รถที่จอดอยู่เสียหายกันนะคะ เขาคุยอะไรอีกไหมพูดว่ายังไง
เขาขอโทษเขาเขาถามว่าพี่โอเคไหมพี่
พี่โอเคค่ะแล้วพี่ก็ยังเศษรถที่ว่ามันเกินออกมาไม่กี่บาท
เขาให้แบงค์พี่ไม่มีทอนพี่ก็บอกไม่เป็นไรเรายูเอาไปจ่ายคนอื่น

วันนี้ชายชาวอังกฤษได้นำเงินส่วนตัวชดใช้ค่าเสียหายไปแล้วราวเจ็ดราย
ตำรวจทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ชายชาวอังกฤษ
พบว่าปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก่อนแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ